วานในกลุ่มสิบพรรคได้คุยกันไปแล้วนะครับ ก็แนวทางเนี่ย เรายังร่วมกับรัฐบาลอยู่เหมือนเดิม
แต่ก็อาจจะมีบางท่านนะฮะ ที่เห็นว่าอาจจะไม่ได้รับตำแหน่ง
แต่ว่าตอนนี้ผมเชื่อว่าท่านนายกท่านก็คงจะเตรียมการให้
ครับ แสดงว่าสาเหตุมันมาจากการต่อรองตำแหน่งเอาไม่
ใช่เรื่องของการต่อรองตำแหน่งนะฮะ อาจจะมีเรื่องเห็นว่าเคยเคยเคยเสนอตำแหน่งไป
ยังไม่ได้รับการตอบกลับมาก็คิดว่าอาจจะไม่ได้ตรงนั้นนะนะ
แต่ผมเชื่อว่าท่านนายกท่านคงจะต้องดูแลตรงนี้อยู่ครับ

พรรคที่ที่ร่วมเป็นมตินะครับไม่ได้มีการต่อรองอะไรนะฮะ
แต่บางท่านอาจจะมีความเห็นส่วนตัว
นะครับครับ แสดงว่าตอนนี้คือสิบพรรคเล็กเนี่ยไม่ได้มีความเห็นไปในทิศทางเดียวกันถูกไหมคะ อ๋อในทางเดียวกันนะฮะ
หมายถึงว่า เราเราจะต้องรอเป็นมตินะครับ
เดี๋ยวรออีกประมาณสักสัปดาห์หน้าเนี่ย มีการประชุมครม.เนี่ย
ก็คงจะมีความชัดเจนขึ้นสำหรับสิบพรรคนะครับ
คือในในพรรคเนี่ยต้องเข้าใจนิดหนึ่งว่าความคิดเห็นมันก็อาจจะต่างกันบ้างนะครับ
แต่ทุกอย่างเนี่ยเราเคยหารือกันแล้วว่าสิบพรรคเนี่ย
จะต้องเป็นมติถ้าจะทำอะไรที่เป็นเรื่องของระดับประเทศนะ
เราก็เคยร่วมตกลงกันแล้วว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นเรื่องของมติถ้าเป็นเรื่องสำคัญนะครับระดับประเทศ
แต่ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวเนี่ยใครจะให้ข่าวยังไงก็อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ
แต่ตอนนี้ผมตอนที่ฟังมาก็มีอยู่บางท่านเท่านั้นเองนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย
ผมยืนยันแต่ต้นแล้ว เพราะว่าผมเป็นคนรักษาคำพูดเนี่ยผมจะต้องร่วมรัฐบาล
เพราะว่านโยบายผมเนี่ยจำเป็นจะต้องอาศัยรัฐบาลเท่านั้นที่จะทำได้นะครับ
แต่ผมคิดว่าเรื่องของสิบพรรคนะฮะบางท่านที่ให้ข่าวไปเนี่ย ก็เดี๋ยวคงจะกลับมาคุยกันนะครับ
ก็น่าจะเป็นภายในสองอาจจะเป็นวันนี้
พวกนี้ เรา ร่วมคล้ายๆว่าสาบานด้วยกันนะฮะว่าเราจะร่วมไปด้วยกันทั้งสิบคนเนี่ยนะครับสิบพรรคเนี่ยนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นความเห็นส่วนตัวเนี่ยเราก็ถือว่าเราไม่ว่ากัน
เพราะว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วเป็นหัวหน้าพรรคแล้ว เราก็ก็ไม่ว่ากัน
คือหมายความว่าตอนนี้มีความเห็นส่วนตัวของในสิบพรรค
บางท่านบางท่านบางท่านเฉพาะบางท่านเท่านั้นเอง
ครับก็เรายังยืนยันร่วมรัฐบาลอยู่เหมือนเดิม ครับ
แต่ส่วนเรื่องที่เห็นส่วนตัวก็เป็นเรื่องของแต่ละท่านนะครับ
แต่ว่าผมดูแล้วก็ไม่ไม่มีบางบางท่านเท่านั้นเองนะไม่ได้ทั้งหมดนะครับ